ผู้ชนะการประมูลรายแรกที่เข้ามาจ่ายเงิน

พร้อมทั้งย้ำว่าค่าประมูลรวมทั้งค่าบริการ
ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม
หลังมาชำระเงินค่าประมูลงวดแรกเมื่อวานนี้นะครับ
โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
จนถึง สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้า

ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขที่กศธชนั้นกำหนดไว้ในใบอนุญาตการประมูล
อัตราค่าบริการโทรเฉลี่ยแล้ว หกสิบเก้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อนาที
โดยทางสำนักกศธชนะครับจะนำเสนอต่อที่ประชุมอีกครั้ง
ก่อนเปิดให้บริการเพื่อเป็นอัตราเดียวกันครับ อัตราค่าบริการต้องถูกลงนะครับ อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับ เป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ประกาศไว้
ในกฎเกณฑ์เมื่อสักครู่นะครับ ผมเรียนในที่ประชุมแล้วนะครับ เงื่อนไขของใบอนุญาตอย่าลืมนะครับ ราคาอัตราค่าบริการต้องถูกลงเขียนไว้ให้ชัดครับ ผมเขียนตัวใหญ่ไปเริ่มซ้ำไปซ้ำมาได้ซ้ำครับ ซ้ำหลายครั้งว่าอัตราค่าบริการต้องถูกลงถูกลงครับ เมื่อกี้ย้ำในที่ประชุมเลยบอกว่าเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคขอให้
เขียนไว้ในในเงื่อนไขให้ชัดเจนด้วยนะครับ เนื่องจากว่าภายใต้ประกาศ อของการประมูลคลื่นดังกล่าวเนี่ย
เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปรากฏในเงื่อนไขของใบอนุญาตอย่างแน่นอนครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมกทคยังสรุปเรื่องการจัดประมูล
โดยจะจัดประมูลที่สำนักงานกศธช.
ไม่มีการจัดที่พักนอกสถานที่ตามที่เคยเสนอไว้ก่อนหน้านี้
แต่จะให้ผู้เข้าประมูลนอนพักภายในสำนักงานกศธช.
ซึ่งจัดไว้ภายในห้องประมูล
แบ่งเป็นชั้น สาม สอง ห้อง ชั้น สิบเอ็ด อีก สอง ห้อง
ซึ่งห้องมีพื้นที่ แปดสิบ ตารางเมตร กว้างกว่าเดิมครับ
รวมถึงจัดเตียงนอนไว้ประมาณ ห้า เตียงครับ
ส่วนระยะเวลาการประมูลจะเริ่มเวลา เก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
พัก สาม ชั่วโมง และประมูลต่อเวลาเที่ยงคืนจนถึง หก นาฬิกา

วนไปแบบนี้จนกว่าจะได้ผู้ชนะการประมูล
นอกจากนี้ยังเชิญประธานกศธชจากประเทศมาเลเซียและกัมพูชา
พร้อมคณะมาเฝ้าสังเกตการประมูลในครั้งนี้ด้วยนะครับ